ออกจากบ้านให้สวมหน้ากาก
ผมเป็นหนึ่งในกลุ่มเสี่ยงครับ
เพราะว่าเจอปัญหาแบบนี้ก็จะหายใจฟืดฟาดฟืดฟาดเป็นภูมิแพ้อากาศ
แล้วพยายามได้ติดตามการแก้ปัญหา
คราวที่แล้วเนี่ยหนังสือพิมพ์ลงกันคึกคักคลึกโครม
ปรากฏว่าฝ่ายที่แก้ปัญหา ทางกอทม มีรองปลัดออกมาสองคน
บอกว่าสิ่งที่กอทมกำลังทำอยู่และกำลังจะสั่งการให้ทำ
เช่น คำสั่งฉีดน้ำในบริเวณไซต์ก่อสร้าง ไซต์งานก่อสร้าง
ซึ่งเป็นโครงการรถไฟฟ้าทั้งหลายเนี่ย ให้ฉีดน้ำให้มากขึ้น
พูดกันถึงว่ารถบรรทุกที่ขนข้าวขนของลุยโครนเข้าไปในนั้น
เวลาออกมาต้องล้างล้อรถยนต์
รถกระบะรถขนส่งที่จะส่งวัสดุอิฐหินดินทราย
ต้องปิดกระบะให้มิดชิด อย่าให้รอดอย่าให้ลั่วลงมาบนท้องถนน
แล้วก็ให้ล้างโน่นล้างนี่สารพัด
ครับคือสรุปว่าที่สั่งการมาคราวที่แล้วเนี่ย
เท่าที่ติดตามดูหนึ่งการฉีดน้ำ
ตอนสั่งเนี่ยก็ดูเหมือนว่าฉีดกันคึกคักอยู่พักหนึ่ง
เดี๋ยวนี้ลานหย่อนแล้วครับ
ไปถามคนที่อยู่บริเวณไซส์ก่อสร้าง

ตอนนี้บริษัทรับเหมา หรือกอทมที่เกี่ยวข้อง

การฉีดน้ำเนี่ยเป็นต้นทุนของการทำงาน
เราไม่รู้ว่าใครออกเงินนะครับ
แต่ถ้าบริษัทรับเหมาเป็นฝ่ายออกเงินเนี่ย
บริษัทรับเหมา ที่ทำธุรกิจประมูลรถไฟฟ้า
ร่ำรวยกันมหาศาลทั้งนั้นนะครับ
โครงการโครงการหนึ่งเนี่ยกำไรมหาศาล
ฉะนั้นเจียดกำไรมาลงทุนเพิ่มตรงนี้หน่อยได้ไหม

ให้มาขนวัสดุปกรณ์เนี่ย

ไม่งั้นแล้วก็มันก็ก่อเกิดให้มลภาวะ
การ ก่อสร้าง
อาคารทั้งหลายโดยเฉพาะอาคารคอนโด
สมัยดรพิจิตรรัตกุล

ว่าไอ้การก่อสร้างอาคารเนี่ย

สีเขียวสีน้ำเงินคลุม
เพื่อไม่ให้ฝุ่นฟุ้งกระจายออกมาข้างนอก

บริษัทก่อสร้างก็เลี่ยงบาลีครับ
คลุมเหมือนกันแต่ใช้ตาข่ายคลุม
ตาข่ายคลุมแบบนั้นเนี่ย
มันป้องกันฝุ่นละอองมลภาวะมลพิษไม่ได้เลยนะครับ
กันได้อย่างเดียวไม่ให้ของตกลงมาเท่านั้น
แต่ก็ไม่มีใครไปนำพาทำอะไร

ฉะนั้นวันนี้ก็มีข่าวเตือนออกมาอีกทีนึงว่า
ฝุ่นละอองท่วมกรุงหกจุดเกินมาตรฐาน
จุดที่เติมมาตรฐานคือจุดที่วัดนั่นแหละครับ
คือตอนนี้ ฝ่ายแจ้งเตือนเนี่ย มีสองฝ่าย
คือหนึ่งกรมควบคุมมลพิษ
เขาก็คอยดูว่า ฝุ่นละอองเนี่ยมันเกินมาตรฐานหรือยัง
ถ้าเกินมาตรฐานเขาก็แจ้ง
กับอีกฝ่ายหนึ่งคือกระทรวงสาธารณสุข
กระทรวงสาธารณสุขเนี่ยจะคอยแจ้งว่า
เดี๋ยวนี้เนี่ยคนเป็นโรคภูมิแพ้
แพ้มลพิษแพ้อากาศมากขึ้นแล้วนะ

เข้าโรงพยาบาลมากขึ้นแล้วนะ
ไปหาคลินิกมากขึ้นแล้วนะ

แต่ฝ่ายปฏิบัติก็คือ
นี่แหละกอทม.

ทีนี้ลองดูหน่อยนะครับว่า
ข้อมูลที่เขาแจ้งเตือนล่าสุดเนี่ย

สถานการณ์ฝุ่นละอองในกรุงเทพ

หลีกเลี่ยงกิจกรรมที่อยู่กลางแจ้ง

สวมหน้ากากขณะออกจากอาคาร

ว่าการออกกำลังกายเนี่ย

ที่สามารถกรองฝุ่นขนาดเล็ก

โรคระบบทางเดินหายใจ

กรองฝุ่นขนาดเล็กกว่า

ประชาชนผู้เสียภาษี

มันควรจะเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐ

เขาก็ไปทำงานหน้าที่นั้นหน้าที่นี้
คุณมีหน้าที่ป้องกันควบคุมมลพิษ
เอ้าคุณก็เอาเงินเดือนพวกเราเนี่ย
ไปจ้างแล้วคุณก็เข้ามาทำงาน
แล้วคุณก็มีหน้าที่ทำอย่างนี้

ออกนอกบ้านทีนต้องสวมหน้ากาก
ให้อยู่ภายในอาคารออกภายนอกอาคาร
สวมหน้ากากต้องเตรียมยาพกไว้
เอ๊ะ มันถูกซะที่ไหนล่ะครับ
ปัญหานี้จึงเป็นปัญหาที่ผมคิดว่า

ฉะนั้นสิ่งที่เราจะแก้ปัญหาได้ดีที่สุดครับ
กอทมต้องบังคับและใช้กฎหมายอย่างเด็ดขาด

บังคับกับนี่แหละฮะ
พวกก่อสร้าง รถไฟฟ้าทั้งหลายอาคารทั้งหลายเนี่ย

คนพวกนี้เนี่ยเขาร่ำรวยมหาศาล

ไม่งั้นมารับเหมาสร้างรถไฟฟ้าไม่ได้หรอกครับ
คุณจะเจียดเงินเพื่อไปฉีดน้ำ
เพื่อบังคับให้รถบรรทุกที่เข้าออกล้างรถล้างแบรีเออร์

เอาดินเอาหินเอาทรายเข้ามาในสายงาน

ไม่ใช่วิ่งมาหล่นเลี่ยลาดไปเดี๋ยวนี้ก็ยังเป็นอยู่

ถ้ากอทมเจ้าหน้าที่ที่รับผิดชอบไม่ทำ
ผู้บริหารระดับสูงของกอทม จะต้องจัดการ
หัวหน้าเขตนี้ผู้อำนวยการเขตนี้คุณปล่อยประละเลย
เขตของคุณอยู่ในเขตก่อสร้าง รถไฟฟ้า
แต่คุณไม่ได้บังคับให้เขาไปทำอย่างที่ออกกฎระเบียบมา
ย้ายผู้อำนวยการเขต ย้ายผู้อำนวยการเขต
หาคนที่จริงจังไปทำครับ
ถัดมารัฐบาล เรื่องนี้เป็นหน้าที่ของกอทม.
กอทมก็บริหารรูปแบบใหม่คือมีผู้ว่ากอทม.
มาจากการเลือกตั้งรัฐบาลไปยุ่งอะไรกับเขาไม่ได้มาก
แต่ว่ารัฐบาลสมัยคอสชเนี่ยยุ่งได้ครับ
ถ้ารัฐบาลในภาวะปกติไปเกี่ยวกับเขามากไม่ได้
แต่รัฐบาลคอสชเกี่ยวได้ครับ
ถ้าผู้ว่ายังอืดอาดหรือประหลัดยังอืดอาด
เขาจะได้รู้ว่านี่คือปัญหาที่เขาต้องทำ
เขาต้องแก้เป็นปัญหาที่ประชาชนเดือดร้อน
ฉะนั้นรัฐบาลกับคอสช.
จะต้องเอาจริงเอาจังกับเรื่องนี้ ถัดมาผมเคยเสนอแนะไง
ว่ากรมควบคุมมลพิษเนี่ย ลงทุนหน่อย ไอ้หกห้าหกสถานีเนี่ย
ทำเป็นป้าย อิเล็กทรอนิกส์ขึ้นมา แล้วแจ้งเตือนทุกวันเลย
ค่าของฝุ่นตอนนี้ อยู่ที่เท่านั้นเท่านี้ไมโครกรัม
เกินมาตรฐานขึ้นตัวแดงวาบวาบโชว์เลยคนจะได้เห็นว่าอ้อ
เขตนี้ มีมลพิษเกินมาตรฐานเนี่ย
ข่าวที่ท่านแจ้งมาในหนังสือพิมพ์เนี่ย ขึ้นจอเลย
เอาเหมือนที่ตึกโตชีบ้าเขาขึ้นจอโชว์อะไรล่ะโชว์นาฬิกาล่ะ
เอาแบบนั้นเลยแต่ว่านี่โชว์ตัวเลขการวัดผล
มลพิษมลภาวะ สังคมจะได้ตื่นไงครับ สังคมจะได้รู้
มาเมื่อสังคมตื่นแล้วรู้แล้วทำยังไงสังคมอย่านิ่งดูดายครับ
ก็ทีเรื่องเสือดำเนี่ยผมเห็นเที่ยวโอ้โห สารพัดสารพันธุ์
ที่เป็นการแสดงออกประชามติส่งในลงในไลน์วุ่นไปหมด
เรื่องแบบนี้เนี่ยถ้าประชาชนเอาจริง คนที่ปฏิบัติหน้าที่เขาไม่นิ่งดูดาย
ในหลายประเทศเนี่ยถ้าเจอมลภาวะแบบนี้ คนของเขาเดินออกมาท้องถนนครับ
ถือป้ายเรียกร้องให้รัฐบาลให้เมือง ให้คนที่มีหน้าที่แก้ไขปัญหา
คนที่มีหน้าที่แก้ไขปัญหาอยู่ไม่ได้หรอกครับสังคมมันลุกฮือขึ้นมาแบบนั้นเนี่ยอยู่ไม่ได้
ของเราถ้าเรื่องนี้คนเฉย ลองลุกขึ้นมาสิครับ
ถือป้ายเรียกร้องว่าเราทนไม่ไหวแล้วเราทนไม่ไหวแล้ว
ทนป่วยไม่ไหวแล้วลูกหลานเราไม่ไหวแล้ว
ฉะนั้นต้องทำอย่างใดอย่างหนึ่งสังคมจะต้องไม่เมินเฉยครับ
ทำให้เหมือนทำกับออกมาปกป้องเสือดำอะ เออถ้าอย่างเนี้ย คนที่มีหน้าที่เกี่ยวข้อง
ทนไม่ได้รัฐบาลก็ต้องเข้ามาดูเรื่องนี้
ไม่งั้นแล้วเนี่ยเราจู่เราก็เจอพาดหัวข่าวฝุ่นละอองท่วมกรุงหกจุดเกินมาตรฐาน
แล้วมาแนะนำให้ออกจากบ้านให้สวมหน้ากากให้กลุ่มเสี่ยงต้องพกยาติดตัว
เอ๊ะแล้วพวกคุณทำอะไรกันอยู่ล่ะครับ
นี่คือขีดเส้นใต้ของวันนี้ซึ่ง อยากให้มองเห็นเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญ
อยากให้มองเห็นเรื่องนี้ว่าเราอยู่ในสังคมที่ปกคลุมด้วยมลพิษมลภาวะ
แล้วถ้าเราไม่ทำอะไรสักอย่างหนึ่งเราเฉยกับปัญหานี้
การแก้ปัญหาก็อืดอาดยืดยาด
เอาละนี่คือขีดเส้นใต้ของวันนี้ครับคุณกอล์ฟครับคุณมิ้นครับ
ค่ะ ปัญหาต้องแก้ที่ต้นทางนะคะ ไม่ใช่ที่ปลายทาง
คือผมอยากให้สังคมเนี่ยอย่ามองเห็นเรื่องนี้เป็นเรื่องเล็ก
พอเห็นอากาศเป็นอย่างนี้ปั๊บเนี่ยนะ
เขาออกมานอกถนนเลยเขาชูป้ายเลย

เขาอยู่ในเขาไม่ยอมที่จะอยู่ในมลภาวะมลพิษ

คุณภาพชีวิตของเราเราต้องออกมาปกป้องเองด้วยนะคะ
ที่สำคัญเขาได้เงินจากเงินภาษีของทุกคนนะ

เหมือนสภาพอากาศไม่ค่อยดีเท่าไหร่